ส่วนอันนี้นะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมก็เป็นรถใหญ่เหมือนกันรถพ่วง
ทำให้รายเดอร์วิ่งหนีกระจุยตำรวจก็กระจายเหมือนกันกลัวจะตาย
เอาค่ะเพราะอะไรรู้ไหมรถใหญ่มันไปเกี่ยวกับสายไฟ
เกี่ยวกับสายไฟแล้วโอ้โหหม้อแปลงระเบิดบึ้มขึ้นมาด้วยค่ะ
เห็นตำรวจใช่ไหมเห็นรายเดอร์ใช่ไหมเนี่ยตำรวจกำลังโบกรถอยู่เลย
จังหวะแบบรายเดอร์ก็มาพอดีหลังจากนั้นน่ะ
รถมันเกี่ยวสายไฟและเสาไฟทั้งต้นล้มมาแบบนี้

รายเดอร์ทิ้งมอเตอร์ไซค์เลยอะต้องทิ้งแหละใช่

จังหวะนี้คุณผู้ชมโอ้โห หม้อแปลงมันระเบิดค่ะ

โครงการก่อสร้างอุโมงระบายน้ำคลองทวีวัฒนากรุงเทพนี่เลยแหละ

เทรลเลอร์เป็นรถบรรทุกเครื่องผสมปูนขนาดใหญ่จอดขวางถนนอยู่
และส่วนของเครื่องผสมปูนมันเกี่ยวอยู่กับสายไฟนี่
มุมนี้มุมนี้จะเห็นชัดเลยคุณผู้ชมเห็นไหม
พอเกี่ยวอยู่กับสายไฟหน้าไซส์งาน

มาเลี้ยวป๊าบความสูงไงมัน เกี่ยวเสาไฟหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้น ล้อืม โอ้โห

ต้นนึงไปล้มทับป้อม ของตำรวจตรงหัวถนนครับ
พอเสาไฟฟาดไปปั๊บน่ะร้อยตำรวจตรีวินัยนุชชนาธรองสารวัตรจราจรที่สนเพชรเกษมเนี่ยนั่งอยู่ในป้อม

ส่วนคนขับรถเทรลเลอร์ชื่อว่านายวิรัตบอกว่าผมขับรถมาบรรทุกเครื่องผสมปูนจากไซต์งานก่อสร้างจะเอากลับไปที่บริษัทไง
แต่ตอนจะขับรถกลับไป เครื่องบรรทุกเครื่องผสมปูนมันสูง
จังหวะที่เลี้ยวออกมาจากไซส์งานมันก็เลยไปเกี่ยวกับสายไฟเสาไฟก็เลยล้มมา
แล้วก็เนี่ยทำให้ไฟเส้นบางบอนเนี่ยดับ บางบอนสามดับทั้งหมดเลยนะคะ
ตอนนี้แก้ไขแล้วแล้วเมื่อกี้ก็เอาของขลังให้ดูว่าห้อยพระเอาไว้ก็เลยเชื่อว่าทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย
คือไอ้ของขลังก็เรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเสาไฟฟ้าแบบนี้นะเอาแบบราคาไม่บอกผ่านนะ
ค่าเสียหายกับค่าติดตั้งอะไรพวกนี้นะกำไว้ต้นละห้าหมื่น ห้าต้นใช่ไหม
ค่ะห้าต้นเพราะฉะนั้นทำไงทางผู้ประกอบการ
โดนครับก็คงต้องต้องจ่ายเขาแหละครับ ทรัพย์สินทางราชการเสียหายนะคะ